หญิงทีมชาติไทยจะได้สิทธิ์เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้ายไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่เนเธอร์แลนด์กับโปแลนด์
เนื่องจากอยู่ในทีมนะครับมาจากคะแนนสะสมอันดับโลกสูงที่สุดสิบเอ็ดทีม
หลังจากจบการแข่งขันเกมทีมชาติในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยทีมที่ได้โควต้าจากทวีปเอเชีย
แม้ว่าจะไม่มีการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียก็จะเป็นจีนแล้วก็ญี่ปุ่น
เนื่องจากเป็นทีมที่มีคะแนนสะสมอันดับโลกของทวีปเอเชียสูงที่สุด